แน่นอนนะครับในพื้นที่ภาคใต้ทำให้มีประชาชนหลายคนเนี่ย
เอารถไปจอดในสนามบินในส่วนของสนามบินที่อยู่ทางภาคใต้
ทีนี้กรมท่ากาศยานเขาบอกว่าขอความร่วมมือ
อย่านำรถไปจอดทิ้งไว้เพราะว่าถ้าเกิดว่าสนามบินมีผลกระทบ
แล้วบางแห่งอยู่ติดกับชายหาดชายทะเล
แล้วถ้าเกิดว่าน้ำท่วมรถของคุณก็จะไม่ปลอดภัยนะครับ
กรมท่าอากาศยานสั่งการให้ท่าอากาศยานในสังกัดทั้งเจ็ดแห่งครับ
ได้แก่ท่าอากาศยานสุมราชธานีท่าอากาศยานชุมพรท่าอากาศยานนครศรีธรรมราช
ท่ากาศยานระนอง ท่ากาศยานกระบี่ ท่ากาศยานตรัง และท่ากาศยานนราธิวาส
มาตรการรองรับสถานการณ์กับพายุปลาบึกระหว่างวันที่ สามถึงหก มกราคม
โดยได้เตรียมแผนรับมือเอาไว้ แปด มาตรการ
มาตรการหลักก็คือการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการติดตามสถานการณ์
ส่วนกรณีที่ไม่สามารถออกนอกพื้นที่ได้ก็จะปรับพื้นที่อาคารให้เป็นที่รองรับ
เพื่ออาศัยชั่วคราวให้กับผู้โดยสารและประชาชนแทนครับ
รวมไปถึงคอยประสานงานกับพื้นที่ที่มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวก
เช่นรถยกสูงหรือเรือลำเลียงพร้อมที่จะลำเลียงออกนอกพื้นที่ตลอดเวลา
พร้อมกับขอความร่วมมือให้ประชาชนไม่จอดรถทิ้งเอาไว้ในพื้นที่ของสนามบิน
เพื่อความปลอดภัยของรถของคุณด้วยนะครับ
และจากการประเมินสถานการณ์พายุที่จะเคลื่อนขึ้นฝั่งจังหวัดนครศรีธรรมราชในวันนี้
ซึ่งก็คาดว่าเป็นช่วง ทิ้งเที่ยงนะครับ
ก็จะมีฝนตกตลอดทั้งวันซึ่งอาจจะก่อให้เกิดความไม่ปลอดภัยกับประชาชน
กับสายการบินที่ทำการบินได้
วันที่ สี่ มกราคมนะฮะก็คือวันนี้นะครับทางผู้อำนวยการท่าอากาศยานนครศรีธรรมราช
จึงสั่งปิดสนามบินและประกาศให้ทุกสายการบินงดทำการบินเข้าออกไปยังสนามบินจังหวัดนครศรีธรรมราช
รวมทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ เที่ยวบินทั้งไปและกลับนะฮะเพื่อความปลอดภัย
สายการบินแอร์เอเชียแนะนำให้ผู้โดยสารตรวจสอบตารางเที่ยวบินขาเข้าและขาออกในพื้นที่ภาคใต้
ก่อนเดินทางด้วยระหว่าง สามถึงห้า มกราคม
ส่วนบางกอกแอร์เวย์สครับประกาศยกเลิกทุกเที่ยวบินที่จะเดินทางไปเกาะสมุยในวันนี้
ทางด้านของกรมเจ้าท่าเตรียมเรือตรวจการหนึ่งร้อยสามสิบฟุต
เพื่อเตรียมพร้อมบริเวณท่ามเรือจังหวัดประจวบคิริขัน
เรือตรวจการ แปดสิบ ฟุตเตรียมพร้อมบริเวณท่ามเรือแหลมชะบังจังหวัดชลบุรี
และก็จัดเจ้าหน้าที่ประจำเรือรองรับเผชิญเหตุฉุกเฉินนะครับ
นอกจากนี้ได้ประกาศแจ้งให้กับผู้ประกอบการก่อสร้างที่อยู่บริเวณริมชายหาดทะเลให้หยุดการดำเนินการก่อสร้างทุกอย่าง
จนถึงวันที่ห้ามกราคม
ส่วนท่ามเรือราชาเฟอรี่งดให้บริการเรือ สามถึงห้า มกราคมเพื่อความปลอดภัย
ขณะที่การเตรียมความพร้อมทางบกอธิบดีกรมทางหลวงชนบทสั่งหน่วยงานในพื้นที่ภาคใต้
ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและประเมินทุกสองชั่วโมง
เตรียมพร้อมเจ้าหน้าที่เครื่องจักรป้ายเตือนสะพานแบรี่ยานพาหนะพร้อมเข้าช่วยเหลือประชาชนทันทีถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมานะครับ